คือสรุปแล้วฆ่าทั้งน้องเขยฆ่าทั้งน้องสาวแท้ของตัวเองนะคะ
ไม่ใช่ฆ่าธรรมดานะคะหลังจากที่ฆ่าแล้วเอาศพไปฝังดิน
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมพลตำรวจโทภูลทรัพย์ประเสริฐศักดิ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าเนี่ยนะคะลงพื้นที่เจ้าหน้าที่หลายสิบคนเลยค่ะ
เอารถแบ็คโฮลไปขุด จุดที่คาดว่าน่าจะเป็นจุดที่คนร้ายเอาศพทั้งสองคนไปฝัง
จุดนี้ค่ะคุณผู้ชมจุดนี้ถามว่าอยู่ตรงไหน
บริเวณนี้เป็นพื้นที่สักประมาณเกือบร้อยไร่นะ
เป็นของสองสามีภรรยาเรียกว่าเป็นเศรษฐีเลยล่ะค่ะ
ใน แปดสิบห้า ไร่เนี่ยคือเขาก็มีบ้านปลูกอยู่ แล้วมีห้วยมีลำธารเนี่ย
จุดนี้ผู้ต้องหาคือพี่ชายแท้ใช้รถแบ็คโฮล
หลังจากที่ฆ่าน้องแล้วเนี่ยนะคะฆ่าน้องเขยแล้วเนี่ยนะคะเอาไปฝัง
เจ้าหน้าที่ก่อนหน้านี้ก็ไปพยายามขุดแล้วนะแต่ว่าไม่เจอ
สุดท้ายกลับมาขุดใหม่เมื่อวานเจอนะคะเจอทั้งสองคนเลยค่ะ
ขุดลึกสักประมาณเกือบสามเมตรนะ
ใช่ค่ะและสภาพศพตอนที่นำขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะก็คืออืดแล้ว
และที่เขามีการตั้งข้อสงสัยคือทั้งสองคนทำไมถึงไม่ใส่เสื้อ
แต่สวมกางเกงอยู่เนี่ยนะคะบรรดายญาติก็มีการตั้งข้อสงสัย
ในเรื่องนี้ด้วย เออหายตัวไปตั้งแต่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา
เอาล่ะความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยนะคะวันนี้ตำรวจสภพระธาตุช่อแฮ
จังหวัดแพร่ค่ะได้มีการควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสามคน
สามคนประกอบด้วยใครบ้างแน่นอนนะคะว่าผู้บงการ
ผู้จ้างวานก็คือพี่ชายแท้ของ คุณหนอดแล้วก็ คุณอลันเนี่ยนะคะ
พี่ชายเนี่ยชื่อว่านายวารุธรัตนสัจกิจอายุหกสิบสามปีเป็นผู้บงการฆ่า
แล้วก็เป็นผู้ต้องหาเนี่ยนะคะส่วนอีกคนนายเปี๊ยกคำใส
นายเปี๊ยะคำใสหรือว่าเสือทองอายุหกสิบสามปี
เป็นชาวตำบลวังชิ้นอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่
นายเปี๊ยะเนี่ยเป็นคนทำหน้าที่คือยิงนายอลัน
ส่วนผู้ต้องหาอีกคนคนที่สามคือนายกิติพงศ์คำวัน
อายุยี่สิบสี่ปีเป็นชาวตำบลวังชิ้นค่ะ
นายกิติพงศ์เนี่ยนะคะทำหน้าที่จับนางหนอด
ให้พี่ชายใช้เครื่องมือช่างก็คือประแจตีเข้าที่ศีรษะจนกระทั่งนางหนอดถึงแก่
ตายจากนั้นทั้งสามคนก็ช่วยกันนำศพของนายอลันและนางหนอดเนี่ย
ไปฝังกลบเพื่ออำพลางคดี เมื่อวานนี้พลตำรวจโทพูนทรัพย์ประเสริฐศักดิ์
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าก็ลงพื้นที่ไปขุดศพ
แล้วก็ไปเจอทั้งสองศพเนี่ยนะคะวันนี้ตำรวจได้นำตัวทั้งสามคน
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพจุดแรกที่ตำรวจเข้าไปเนี่ย
ก็คือไปบ้านของนายหนัดนายหนัดก็คือนายวารุธ
เป็นพี่ชายของนางหนอดนะคะซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของผู้ตายเนี่ย
เพียงสักประมาณสามร้อยเมตรจุดนี้เป็นจุดที่
นายหนัดเนี่ยพูดคุยวางแผนกับนายเปี๊ยะนายกิติพงศ์ก่อนที่จะลงมือสังหารทั้งคู่
ก็มีการพูดคุยตระเตรียมเรื่องของน้ำมันที่จะใช้กับรถแบ็คโฮ
แล้วก็เรื่องของการสังหารเนี่ยนะคะจากนั้นเจ้าหน้าที่นำตัวผู้ต้องหาไปค้นอาวุธปืนที่ก่อเหตุ
ที่บ้านของนายเปี๊ยะที่เป็นบ้านพักในอำเภอวังชิ้นก่อนจะพาไปจุดที่นายเปี๊ยะอ้างว่า
หลังก่อเหตุเขาทิ้งปืนลงในแม่น้ำค่ะ ส่วนการทำแผนในจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ผู้ต้องหาขุดหลุมฝังผู้ตายมีชาวบ้านบริเวณใกล้เคียง
แล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ต่างหมู่บ้านเดินทางไปรอดูการทำแผนจำนวนมาก
แต่เจ้าหน้าที่เองก็ไม่อนุญาตนะคะไม่อนุญาตให้กับคนที่ไม่เกี่ยวข้องลงไปที่จุดเกิดเหตุ
โดยให้อยู่บริเวณฝั่งตรงข้ามลำทานคือตรงข้ามกับจุดฝังศพ
เช่นเดียวกับจุดที่ยิงนายอลันบริเวณหน้าล้าวเป็ด
และบริเวณหน้าโรงรถที่นายหนัดใช้ประแจตีนางหนอดเสียชีวิต
เล่าแบบนี้ย้อนกลับไปคือนายอลันเนี่ย ไปให้อาหารเป็ด
จุดนี้เป็นจุดที่นายเปี๊ยะเนี่ยมือปืนยิงสังหารนายอลัน
ส่วนอีกจุดหนึ่งคือบริเวณหน้าโรงรถหน้าโรงรถเนี่ย
พี่ชายก็คือนายหนัดใช้ประแจตีนางหนอดเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่อนุญาตนะไม่อนุญาตให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ย
ลงพื้นที่ไปจุดที่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ถามว่าสาเหตุ
สาเหตุเกิดจากอะไรทำไมต้องฆ่าต้องแกล้งน้องสาวแท้
น้องสาวในท่าในไส้ที่คลานตามกันมาเนี่ยนะคะสาเหตุเนี่ย
นายวารุธให้การบอกว่าก็กักเก็บมานานเป็นความคับแค้นใจที่สั่งสมมานาน
เนื่องจากมีเรื่องทะเลาะกับนายอลันน้องเขยมาตลอด
ดุด่าเรื่องของการทำงานแล้วก็เวลาทะเลาะกันเนี่ย
น้องสาวคือนางหนอดเนี่ยก็มักจะเข้าข้างสามี
ตัวเองก็เลยสั่งสมที่สุดแล้วก็เลยวางแผนสังหารนะคะ
ซึ่งตำรวจเองแน่นอนนะคะมีการตั้งข้อหาหนักสุดคือ
ฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนส่วนเรื่องของการลักทรัพย์อะไรเนี่ย
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะเอาล่ะสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น
ต้องถือว่าตำรวจก็ทำงานไวนะ ค่ะ